บอกว่าขอเอาคดีของผู้กำกับโจ้เนี่ยมาพูดกันหน่อย
เพราะว่าเรื่องนี้มันเรียกว่าสะเทือนวงการศรีกากีเหมือนกัน
สะเทือนวงการตำรวจทำยังไงถึงจะกรอบกู้ภาพลักษณ์กลับคืนมา
เดี๋ยวฟังอาจารย์สุภาพวิเคราะห์ในขีดเส้นใต้เมืองไทย
อาจารย์สวัสดีค่ะ ดีฮะคุณน้ำแข็งฮะคุณโบ๊คฮะท่านผู้ ชมครับ วงการตำรวจต้องยอมรับเถอะครับว่าคดีของอดีตผู้กำกับโจ้เนี่ย มันทำให้ภาพลักษณ์ภาพพจน์ของวงการตำรวจหมองหม่นไปมากครับ
ฉะนั้นในทฤษฎีของการกรอบกู้ภาพลักษณ์เนี่ย
สิ่งที่ ตำรวจที่เกี่ยวข้อง จะต้องทำคือ ต้องชดเชยครับ
ชดเชยยังไงฮะชดเชยด้วยการเดินหน้าจากนี้ไปเนี่ย
เอาจริงเอาจัง สั่งการให้ทุกขั้นตอนของการดำเนินคดี
ต้องโปร่งใสให้มากที่สุดต้องตรงไปตรงมาให้มากที่สุด
มันอย่าให้เกิดความเคลือบแคลงสงสัยขึ้นมาอีกว่า
สุดท้ายแล้วเนี่ยเล่นลิเกทำทีเป็นว่าเอาจริงเอาจัง
แต่สุดท้ายขึ้นมาก็แอบช่วยเหลือกันเข้าข้างกัน
อันนี้แหละครับที่จะต้องทำให้ปรากฏ
เพราะว่าสิ่งสุดท้ายที่จะเป็นไฮไลท์สำคัญในวันข้างหน้าคือ
การตั้งรูปคดี ของพนักงานสอบสวน
ผมยังจำยังติดใจที่ศาสตราจารย์วิชามหาคุณ
อดีตผู้พิพากษาสารดีกาอดีตกรรมการปปช.
ที่ตอนนี้เป็นคณะบดีคณะนิติศาสตร์มรังสิต
ท่านบอกว่าในกระบวนการสอบสวน
ที่ตำรวจมักใช้อยู่เสมอคือ
เรื่องการตั้งรูปคดี
จะตั้งรูปคดีให้แข็งก็ได้
จะตั้งรูปคดีให้อ่อนก็ได้
นี่ ตรงนี้แหละ ที่จะเป็นองค์ประกอบสำคัญของการพิจารณาลงโทษ
เมื่อคดีขึ้นสู่ศาล
ตรงนี้แหละที่ประชาชนเราไม่รู้หรอกครับ
จนกว่ามันจะกลับปรากฏออกมาในสำนวนการส่งฟ้อง
ว่าตำรวจสอบสวนเจ้าของคดีเขาตั้งรูปคดีแบบไหน
ตั้งให้แข็งหรือตั้งให้อ่อน

ตรงนี้แหละที่ศาสตราจารย์วิชามหาคุณท่านเป็นห่วง
เป็นห่วงว่าการแสดงท่าทีเอาจริงเอาจังและเข้มข้นกันในการดำเนินคดีตอนนี้
แล้วทำให้ประชาชนอุ่นใจ แล้วเดี๋ยวก็จะไปหงายท้องตึงกันหมด
ตอนได้เห็นว่าสำนวนคดี แล้วได้เห็นว่าตำรวจสอบสวนตั้งรูปคดีเป็นยังไง
แล้วมันจะเป็นผลต่อการพิจารณาคดีด้วย
ฉะนั้นเรื่องนี้ถือว่าเป็นเดิมพันธุ์ของวงการตำรวจ
อย่างเช่นวันนี้ก็มีสัญญาณแปลกมาแล้ว
มีข่าวออกมาในธรรมนองว่า ทนายความเขาจะต่อสู้ว่าอดีตภูมิกับโจ้เนี่ยเคยป่วยเป็นไบโพล่า
คือมีอารมณ์สองคั่ว เคยผ่านการรักษา แล้วกินยาอยู่
เอาถ้าเป็นอย่างนี้ก็แปลว่าเขาเป็นคนป่วย
ถ้าพิสูจน์ได้ว่าเป็นคนป่วยหรือสู้กันว่าเป็นคนป่วย มันจะมีผลต่อการพิจารณาคดี

แต่ว่าข่าวในอีกมุมหนึ่งเอออ่านแล้วค่อยอุ่นใจขึ้นมาหน่อย
ถึงความเข้มข้นของการดำเนินการของตำรวจ
มีหัวข่าววันนี้ว่าเจรตำรวจสอบเพิ่มในเรือนจำ
แจ้งเอาผิดวินัยร้ายแรงเพิ่มเข้าไปอีก
กองปราบรอรับโอนคดี คือแทนที่จะทำคดีกันที่นครสวรรค์
ให้เอามาทำเสียที่กองปราบโอนคดีมา
แล้วให้ย้ายห้องขังแทนที่จะขังอยู่ที่พิศนุโลก
ถึงแม้ว่าจะเป็นเรือนจำที่มีความปลอดภัยความมั่นคงสูง
ย้ายเข้ามาที่เรือนจำกลางกรุงเทพดีกว่า
หรือไม่วันนี้ก็เห็นหัวข่าวนี้
ตู่การันตีไม่มีมวยล้ม
นี่ ผมถึงบอกว่าคดีนี้จะเป็นอีกหนึ่งคดีที่เป็นการเดิมพัน
ที่จะพิสูจน์กันในอนาคต
เพราะว่าภาพลักษณ์ของสตชเนี่ยมันเน่ามามาก
ตั้งแต่คดีของบอสทายาทกระทิงแดง
ถ้ามาเน่ากันอีกครั้งหนึ่งกับคดีนี้ กู้ยากครับ
ทีนี้อีกหนึ่งประเด็นที่จะมาขีดเส้นใต้เพิ่มเติมในวันนี้
อันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องภาพลักษณ์ของวงการตำรวจอีกหนึ่งเรื่อง
มันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่มาก
แต่ว่าพอมาทับถมเข้ามาตรงนี้
มันยิ่งทำให้เห็นความไม่ปกติ
อย่างนี้ครับผมเนี่ยได้รับจากโทรศัพท์จากคุณหมอแท้จริงสิริพานิช คุณหมอแท้จริงก็คือเลขาธิ
มูลนิธิเมาไม่ขับ ที่เดินหน้าเอาจริงเอาจังให้เอาเรื่องกับคนเมาแล้วขับมาตลอด
คุณหมอเล่าว่า เมื่อตอนเช้าตรู่วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหา
จสร้อย เขารายงานว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในท้องที่สนภาษีเจริญ
เสียชีวิตทันทีสองคน
จสร้อยรายงานต่ออีกว่า
ตำรวจ ตอบคำถามดีเจจสร้อยว่าผลของการตรวจแอลกอฮอล์

เป็นกลุ่มงานศัลยกรรมอยู่โรงพยาบาลตำรวจ
คือเป็นทั้งหมอแล้วก็ได้ยศตำรวจ

จอสอร้อยเนี่ยเขามักจะโทรหาคุณหมอแท้จริงอยู่เป็นประจำ
ว่าถ้ามีเคสอย่างนี้ขอฟังความเห็นหน่อย
คุณหมอแท้จริงก็บอกว่าผมบอกกับจอสอร้อยไปว่า

ตำรวจที่ได้ตรวจวัด
แล้วก็รายงานผลอย่างตรงไปตรงมาทั้ง
ทั้งที่คนที่ตกเป็นผู้ต้องหาเป็นตำรวจด้วยกัน
ขึ้นมาวันจันทร์ผมจะทำหนังสือชื่นชมไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แต่ปรากฏว่า
พอเห็นในข่าวหนังสือพิมพ์

ร้อยตำรวจโทนายแพทย์พันธุรัตน์ ได้ตรวจวัดแล้วมี
เปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์อยู่แค่สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับ
แค่สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ไม่ตรงกับที่ตำรวจที่ในที่เกิดเหตุรายงานกับจสร้อย
คุณหมอแท้จริงบอกว่าเห็นในข่าวแล้วตกใจว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนั้นไปได้ล่ะ
กำลังจะทำหนังสือชมเชยอยู่แล้วอันนี้ต้องเปลี่ยนใจ
คุณหมอแท้จริงฝากว่า ให้ตำรวจเจ้าของคดีทำเรื่องนี้ให้ตรง
อย่าเดินเอียงให้ตรงไปตรงมา ถึงมันไม่ใช่คดีใหญ่
แล้วตำรวจช่วยกัน คุณหมอแท้จริงท่านก็ไม่รู้จะหัน
หันขวางไปทางไหนก็โทรมาหาผมบอกช่วยหน่อยเถอะ
ช่วยขยายผลเรื่องนี้ให้หน่อย วันนี้ก็ตอบรับไมตรีจาก

นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ

อาจารย์พูดถึงเรื่องของคดีอดีตภูมิกับโจ้

ว่าเดี๋ยวข่าวเที่ยงเราจะมีประเด็นอะไรบ้าง
ก็เรื่องของผลชนะสูตรมาวินผู้เสียชีวิตขาดอากาศหายใจ
จากถุงหกชั้นแล้วก็หกนาทีมรณะเดี๋ยวมีให้ติดตามคืบหน้า

กับที่บอกว่าเป็นไบโพล่าแล้วจะทำให้เกิดการลดโทษหรือเปล่า

อันนี้ต้องดูในข้อกฎหมายด้วยเพราะว่าทนายออกมาชี้แจงนะคะ
ว่าต้องดูตอนที่กระทำความผิดตอนนั้นเลย ใช่นะครับ
แล้วก็วันนี้นะฮะอาจจะมีการเตรียมย้ายภูมิกับโจ้และพวกส่งเรือนจำกลาง
หลังจากกองปราบรับดำเนินคดีในคดีใหญ่นี้นะครับ
แล้วก็ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดจะเข้าให้ปากคำ
เวลาหกโมงเย็นที่สพนครสวรรค์
กรณีการนำคลิปหลักฐานนำมาเปิดเผย
เพื่อจะนำเข้าสู่สำนวนการสอบสวนด้วย

สำหรับกรณีของคดีภูมิกับโจ้นะครับ